หนาวแล้วอย่างที่บอกดิฉันไปอุดรมาก็หนาวแล้ว
ทางอีสานเนี่ยอากาศเย็นแล้วนะคุณผู้ชม
วันนี้ก็เลยมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะแนะนำว่าคุณผู้ชมสามารถไปสัมผัสอากาศเย็นๆหนาวๆได้ที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเข้าชมแล้วก็สัมผัสความงดงามทางธรรมชาติ
ภายในโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศหินสามวาน
ในเขตพื้นที่ศูนย์จัดการกลุ่มป่าสงวนแห่งชาติที่หนึ่งร้อย
หรือเรียกสั้นว่าภูสิงนั่นเองค่ะ
แล้วก็บอกเลยนะว่าตอนนี้อากาศดีฝุดดีมากอากาศนี่บริสุทธิ์เลยค่ะยามเช้าโอ้
เท่าอุดรเลยสิบสามองศา
โดยเฉพาะบริเวณตรงนี้คุณชนะจุดชมวิวหินสามวาน
นักท่องเที่ยวจำนวนมากเขาพากันมาเนี่ยมาดื่มดำกับบรรยากาศที่จุดตรงนี้
ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมาก
ซึ่งหินสามวานนี้นะคะเป็นหินที่แยกตัวเป็นหินสามก้อน
แล้วมีอายุเก่าแก่ประมาณเจ็ดสิบห้าล้านปี

เดี๋ยวไม่ได้เยอะขนาดนั้น
เป็นหนึ่งเดียวของโลกด้วยนี่อันซีนมาก
ความพิเศษของหินสามวานเนี่ยนะคะอยู่ตรงที่
เมื่อมองดูจากในระยะไกลคุณดูนะระยะไกลแบบนี้
หินสามก้อนนี้จะดูคล้ายกับฝูงครอบครัวของวาน

อใช่เนอะแล้วก็เขาบอกว่าจะประกอบไปด้วยหินสามก้อน
ก็คือหินพ่อวานก็คือหินที่อยู่ตรงกลางอะค่ะ
แล้วก็แม่วานคือหินที่อยู่ริมด้านซ้าย
และลูกวานคือก้อนที่เล็กที่สุด
ก้อนเล็ก ที่อยู่ด้านขวามือนั่นเอง
ใครอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวพร้อมชมพระอาทิตย์สวยนะคะ
แนะนำไปกันได้ที่บ้านโนนไซทองหมู่ที่
แปดตำบลโคกล่องอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬจ้า

ถ้าไปเที่ยวเนี่ยคือตรงนั้นเขาไม่ได้มีขอบรั้วอะไรให้กั้นนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เขาด้วย

ดูแลเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะคุณผู้ชม